พาไปหาของกินของเด็ดอย่างส้มตำ
ที่ว่ากันว่าส้มตำเนี่ยนะไม่ต้องตำแต่เขย่าเขย่า
ส้มตำเช็คเขาเช็คกันแบบไหนอร่อยยังไง

ส้มตำ เขย่าแซ่บ
ถูกต้อง คือผมว่ามันตอบโจทย์ในยุคปัจจุบันนะ
จริงเอาจริงเวลาคุณไปซื้อส้มตำใส่ถุงอะ
ให้แม่ค้าตำมาแล้วถ้าคุณไม่กินตอนนั้นหรือไม่กินภายในสักชั่วโมงสองชั่วโมง
มันจะทำไม เออ มันจะเซ็ง
แต่เนี่ยเหมือนกับว่าบรรจุใส่แก้วแล้วคุณไปเขย่ากินเองดีจริง
ร้านนี้นะครับอยู่ในหมู่บ้านโยเฮาวส์หัวทะเล
ตะบนหัวทะเลอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
แม่ค้าคือใครคุณสกุลตลาสืบสำราญ
เจ้าของร้านส้มตำน้องมาเบลชื่อร้านเขา
บอกว่าเธอเองชอบส้มตำเป็นชีวิตจิตใจ
และเธอก็มีฝีมืออยู่แล้วในการตำส้มตำ
ก็เลยลองปรับเปลี่ยนในการขายในลักษณะแบบนี้
ถามว่าตำให้เลยใส่ถุงมีไหมมี
แต่แบบแยกน้ำแยกถุงมันก็มีเหมือนกัน
แล้วเมนูเด็ดของเธอคืออะไรเหลาปูดองนึ่ง
เฮ้ยทำเป็นเล่นไปเขาบอกว่าขายดิบขายดีมาก
เป็นการนำเอาน้ำส้มตำที่เข้มข้นน้ำเยอะแล้วก็มีเส้นมะละกอเนี่ย
เขาบอกว่ามาเป็นเครื่องเคียงอยู่ข้างในและผสมผสานซึ่งกันและกัน
อร่อยมากนอกจากเหลาปูดองแล้วนะยังมีอื่นอีกมากมาย
ตำอะไรตำใส่เส้นใส่เครื่องตำหลายใจก็มี
รักพี่เสียดายน้อง ก็เป็นตำหลายใจคือรวมหลายอย่างเข้าไป
บอกว่าราคาเนี่ยนะฮะไม่แพงด้วยเพราะว่าเริ่มต้นที่สี่สิบบาท

ขายแบบที่บ้านตัวเองหน้าบ้านตัวเองแบบนี้

เขาบอกว่าเปิดรับออเดอร์ทุกวัน
และนี่คือผลิตภัณฑ์ของเขา
ที่จะขายส่งเป็นแก้วแบบนี้นะครับ
กินมากเลยอะน้ำลายแตกจวดเลย